ส่วนอีกคนที่ออกมาเหมือนแฉหลักฐานรัวเหมือนกัน
คนนี้โอ้โหคือนายอาชิระเรืองรัตนพงศ์
เปิดเผยเรื่องที่ทำเอาหลายคนเนี่ยโอ้โหหูผึ่งหูกลางเลยอยากจะฟัง
บอกว่าตอนนี้มีคนสารภาพหมดเปลือกแล้วหนึ่งคน
นี่ครับคุณอัจฉริยะก็บอกว่าคดีนี้มีคนรับสาภาพหนึ่งคน
แบบหมดเปลือกหมดไส้หมดพุงจริง
โดยรับสาภาพเพราะถูกสอบสวนอย่างยาวนานสี่ชั่วโมง
ซึ่งข้อมูลจากคำรับสาภาพจึงทำให้ตำรวจกลับไปดำน้ำ
ค้นที่จุดที่แตงโมตกเรืออีกครั้งเพื่อหาอะไรล่ะ
เพื่อหาขวดวายหาแก้ววายหาขวดน้ำ
หลังจากที่คุณแตงโมนั้นตกน้ำตกท่าตกเรือ
แสดงว่าต้องมีคนปริปากออกมาแล้วล่ะ

เจ้าหน้าที่ถึงไปงมดูเมื่อวานนะครับ
แต่ว่านายอาชียะบอกว่ายังมีอยู่หนึ่งคน
ที่ไม่เคยสารภาพและไม่เคยให้การอะไรเลย
กับเจ้าหน้าที่ดังนั้นตำรวจจะต้องเร่งมือทำงานครับ

และมีการใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
รองรับการให้สารภาพของผู้ต้องหาคนหนึ่ง
ที่พูดหมดเปลือกหลังสอบสวนเป็นเวลาสี่ชั่วโมง

ซึ่งตำรวจก็ต้องไปพิสูจน์ความจริงว่าเป็นไปได้หรือไม่
นายอาชญะบอกว่าเชื่อว่าภายในวันสองวันนี้
ทุกคนจะได้เห็นความคืบหน้ามาก ขึ้นนะครับ ใครทำให้น้องแตงโมตกก็ต้องรับผิด น้องแตงโมเนี่ยจะต้องได้รับความเป็นธรรมใครผิดก็ต้องเอาไปลงโทษตามกฎหมายใครไม่เกี่ยว
แต่ไปให้การเท็จก็ต้องโดนดำเนินคดีในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับใครทำให้น้องแตงโมตกก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
ตกโดยอุบัติเหตุนะครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
หรือเป็นเพราะความประมาทก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
ทุกอย่างนะครับไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย
คดีนี้ต่อให้มีเงินพันล้านต่อให้เป็นลูกนายพลตำรวจ
ต่อให้พ่อเป็นผบตรนะครับ

นายอาชียะก็ออกมาแสงความคิดเห็นด้วยนะฮะ

จริงยังมีบรรดาทนายหลายคนที่ออกมาไลฟ์ออกมาพูดถึงคดีนี้นะ

นั่งฟังอยู่จริงทนายเดชาเขาไลฟ์เมื่อวานนี้
แล้วเขาก็เล่าถึงนิทานด้วยนะพูดถึงตัวละคร

คดีนี้ต้องมีคนผิดเพียงคนเดียว
คุณผู้ชมแต่เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟัง
ยังไม่ใช่ตอนนี้ อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับคุณนี่ชอบ